ข้อมูลในเว็บไซต์ของไอลอนั่นเองครับ

เป็นการใส่ร้ายเป็นการสร้างภาพหลอกลวง
ทุกท่านสามารถเปิดข้อมูลไปได้

ผมเข้าใจว่าท่านก็อาจจะเจตนา

จึงได้ใส่ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับ

แต่ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ท่านนำเสนอมานั้นเนี่ยนะครับ
ท่านต้องการผู้สนับสนุน
ท่านต้องการคนที่เห็นด้วย
ท่านก็เลยใส่ข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้เข้ามา

ผมเอาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
กับร่างรัฐมนูลนะครับ

ท่านใส่เนื้อหาของข้อความนะครับ
บอกว่าสี่เหตุผลต้องคว่ำข้อเสนอ
แก้รัฐมนูลของฝั่งรัฐบาล นะครับ

มีหัวไอหล่อผมไม่ได้เอาจากที่อื่นเลยครับ

ท่านว่ากล่าวผมได้เลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่ ท่าน มีทิศทางอย่างนั้น นะครับ

หัวข้อว่ายืนยันรัฐธรรมนูลแก้ได้

แล้วก็มีรายละเอียดนะครับ
ผมจะไม่อ่านนะครับว่ามันมีรายละเอียดอะไร
ท่านเปิดในเว็บไซต์ดูนะครับ
มีหัวข้อนะครับสิบข้อเสนอปฏิรูปสถาบัน สถาบันกษัตริย์
ใช้รัฐสภาแก้กฎหมายได้ห้าข้อ

สิ่งที่เรากังวลใจนะครับ
ว่าถ้าเขียนรัฐมนูลแล้วเนี่ยไปกระทบกับสถาบันเนี่ยนะครับ

แล้วเราก็วางหลักไว้ว่าเราจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง
ได้นำข้อมูล สิบข้อของคณะราษฎร หกสามเนี่ยนะครับ
นำสิบข้อนั้นเนี่ยนะครับ
มาทำเว็บไซต์อย่างดี

ใส่รายละเอียดทั้งสิบข้อเลยครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยกเลิกมาตรา
หกของรัฐมนูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องสถาบันมหากษัตริย์เลยครับ

ข้อที่สองยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่ง
ข้อที่สาม ยกเลิกพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พศ
หกหนึ่ง อันที่สี่นะครับ ตัดลดงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรให้กับสถาบันกษัตริย์
ข้อที่ห้าครับ ยกเลิกส่วนราชการในพระองค์
ข้อที่หกนะครับ ยกเลิกการบริจาคและรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลทั้งหมด
ข้อที่เจ็ดครับ ยกเลิกพระราชอำนาจ ในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในที่สาธารณะ
ข้อที่แปดครับ ยกเลิกการประชาสัมพันธ์และการให้การศึกษา ที่เชิดชูสถาบันกษัตริย์ แต่เพียงด้านเดียว จนเกินงาม
ข้อที่เก้าครับสืบหาความจริงเกี่ยวกับการสังหา เข็นฆ่าราษฎร ข้อที่สิบสุดท้ายครับ
ห้ามมิให้ลงพระปรมาภิไธยรับรองการรัฐประหาร ครั้งใดอีก

ผมไม่ได้หยิบยกจากที่อื่นมีรายละเอียดนะครับ
ใส่คำอธิบายไว้เยอะแยะหมดเลย
แล้วจะบอกว่าเรามายาคติได้อย่างไร
แล้วจะบอกว่าเราหลอกลวงประชาชนได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหลายนะครับมีอีกเยอะแยะครับ นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องสถาบัน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเสนอเนี่ยนะครับ
เราไม่ได้ใส่ร้ายใครเราไม่ได้อคติกับไอลอ นะครับ
แต่เป็นความจำเป็นครับ
ที่เราต้องทำบ้านเมืองเราให้เข้มแข็ง
เราต้องสร้างบ้านเมืองของเราเนี่ยให้เดินไปข้างหน้า
ด้วยความไม่เกิดความขัดแย้ง

เป็นความขัดแย้งของคนในชาติ
คนกลุ่มหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยนะครับ

พอเรามาป้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติ

เราก็ถูกใส่ร้ายว่าเรามายาคติ
เราคิดเอง เราข้อมูลมาใส่ร้ายไอรอเขา นะครับ

เราไม่มีเจตนานั้นเลยนะครับ
และประการหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมอยากจะกราบเรียนครับ
ว่าสิ่งที่เราแสดงออกในปัจจุบันนี้นะครับ
เป็นการแสดงออกที่เป็นการทำร้ายชาติหรือเปล่า
ทำร้ายประเทศไทยหรือเปล่า
เราแบ่งฝักแบ่งฝ่ายลำประชาชนออกมา
เรียกร้องให้มีรัฐมนุนฉบับใหม่
แล้วก็มีเรื่องทางการเมืองมีเรื่องขับไล่นายกรัฐมนตรี
มีเรื่อง ให้สวพ้นจากตำแหน่ง นะครับ
มีเรื่องสถาบันที่จะต้องปฏิรูป
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ
มันมีโอกาสที่จะถูกนำไปเขียนไว้ในรัฐมนูล
ที่เราบอกว่าจะต้องมีสอสอรอนะครับ
ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
แล้วมันก็จะกลายเป็นการต่อสู้หาคนไปเป็นสสรในนี้อีก
ความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นอีกนะครับ
พอเวลาเราพูดถึงเรื่องพวกนี้นะครับ

น้องนะครับคนที่มาอธิบายเนี่ยนะครับ

นางสาวจีรนุช นะครับ

ท่านพูดแล้วมันสะเทือนใจผมเหมือนกันนะครับ
ท่านบอกว่าสิ่งที่สภาสมาชิกได้อภิปราย
แล้วก็กล่าวหาว่าพูดถึงไอลอนั้นแล้วเนี่ยนะครับ
เหมือนไปว่ากล่าวนะครับ
แล้วทำให้ท่านเนี่ยขาดเสรีภาพ ในประเทศนี้
ท่านเสียใจกับการที่ถูกกล่าว
ถูกกล่าวหา เหมือนกับไปใส่ร้ายท่าน

เมื่อถูกคนวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่ได้นำเสนอมา
คุณจิรนุชยังเสียใจเลยครับ
แล้วคนอื่นที่ถูกใส่ร้ายถูกด่าทอ
ถูกกล่าวขานอยู่ทุกวี่ทุกวัน

ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ผมถูกใส่ร้าย นะครับ

หาว่าผมเนี่ยครับเป็นนั่งร้านนะครับ
กล่าวหาเนี่ยว่าผมเนี่ยนะครับ
สืบทอดอำนาจมาจากประเด็จการ

มันมาในกระบวนการเหล่านั้นอยู่แล้วครับ
แต่พอเวลาพูดต่อสาธารณชนเนี่ยนะครับ
เหมือนกับให้สังคมเนี่ยมองเราในทางที่ร้าย

แล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศเนี่ยนะครับ
ทำคุณงามความดีนะครับ
ไม่ว่าจะพักไหนก็ตามนะครับ

แล้วถูกใส่ร้ายถูกด่าทอทุกวันเสียใจไหมครับ
ผมว่าก็เสียใจเหมือนท่านนะครับ
การที่ เป็นประมุขของประเทศ
แล้วถูกจาบจ้วง

ผมว่าคนทั้งประเทศก็เสียใจครับ
ท่านยังรู้สึกเสียใจเลยครับ
แม้ว่าท่านใช้ถ้อยคำเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่ถ้อยคำที่เป็นเรื่องการลงแรงทำร้ายร่างกาย

มันประหัตประหารความรู้สึกของคน
คนในประเทศได้ยินได้ฟังจะเกิดความรู้สึกเสียใจครับ
กับการที่มันพูดว่ากล่าวลักษณะอย่างนี้
เพราะฉะนั้นความเสียใจลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ

ท่านอยู่เบื้องหลังกันหรือเปล่ากับคนที่อยู่ข้างนอก นะครับ ขออนุญาต ประท้วงท่านประธานฮะ ตามข้อห้า เสรีครับมีคนประท้วงเชิญครับ ผมผมนายคารมพลพรกลาง

และเป็นที่เคารพนับถือ แล้วก็ ไม่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่อง การจะขึ้นพูด
แต่มีประเด็นว่าท่านประธานจะให้คนเดียวนี่พูดสองครั้งนี่เป็นบรรทัศน์

มาดูประเด็นนี้ผม เราใช้ปฏิบัติว่าเมื่อเรากำหนดเวลาให้เขาเนี่ย
เขาจะพูดคนเดียวกี่รอบได้ครับ ได้หมดแสดงว่าท่านก็ต้องยึดถือหลักนี้ในการทำต่อไป
เราก็ตกลงกันอย่างนั้นครับ เพราะฉะนั้นคือคือผมก็เรียนประธานด้วยความเคารพแล้วก็เคารพท่านนะครับ
ว่า การฟังความเห็นจากคนอื่นซึ่งไม่ใช่ท่านเสรีเนี่ยขออนุญาตพูดเนี่ย ผมผม

ที่มาเรียกร้องเนี่ยนะครับเรียกร้องเพื่อจะบอกอะไรครับ
จะบอกว่าสิ่งที่เขาเจตนาดีทำเพื่อลูกหลานในอนาคต
นี่คือเจตนาดีครับ แต่สิ่งที่
ท่านมีเจตนาดีเพื่อลูกหลานในอนาคตเนี่ยนะครับ
ในขณะที่ท่านยังเด็กเนี่ย ท่านเคยนึกถึง
ความเดือดร้อนของพ่อแม่ลุงป้าน้าอา
ปู่ย่าตายาย หรือคนทั้งประเทศ
ที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันหรือไม่
ท่านนึกแต่เพื่ออนาคตเพื่อลูกเพื่อหลาน
แต่วิถีชีวิตคนในปัจจุบันนี้นะครับ
ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อน
พ่อแม่ทำมาหากินหารายได้ด้วยความลำบาก
แต่เรามาเรียกร้องรัฐธรรมนูลนะครับ

โดยไม่ได้คำนึงถึงคนที่ดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ

อยากฝากนะครับให้ได้คิดนะครับ
ประชาชนทั้งประเทศก็ต้องคิดตามนะครับ
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองไทยเหล่านี้เนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันครับ
เราต้องทำไงสอนลูกสอนหลานให้คำแนะนำนะครับ
แต่สิ่งสำคัญครับสุดท้ายท่านประธานครับ
เราจะช่วยทำยังไงนะครับ
ถ้าเราไม่มีถ้าเรามีรัฐมนูลที่แย่สักฉบับหนึ่ง
แต่รัฐมนูลแย่แต่ผู้บริหารประเทศดี
ประชาชนอยู่อย่างมีความสุขมีความสงบ
เศรษฐกิจดี มีรายได้มีงานทำนะครับ

เราเรียกร้องรัฐมนูลเนี่ยนะครับ
เพื่อประโยชน์ของคนซึ่งยังไม่ได้เกิด
แต่ทำไมเราไม่รักษาชีวิตคนที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ด้วยสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ

เราไม่ได้ปฏิเสธหรือรังเกียจ
ร่างของรัฐธรรมนูญของประชาชนหรือราษฎร
แต่เรากำลังทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ที่สร้างประโยชน์สร้างคุณงามความดีให้คนทั้งประเทศ
อยากให้ทำความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ไว้ครับ

ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้าไปศึกษางานเราในเว็บไซต์ของเรานะครับ
แล้วก็ทุกอย่างที่ท่านหยิบมาอ่านก็เป็นสิ่งที่อยู่บนเว็บไซต์ของเรานะครับ
ไม่มีอะไรปิดบังแล้วก็ไม่ได้เป็นการค้นพบเรื่องใหม่นะครับ
เรานำเสนอเรื่องที่ชัดเจนนะครับ
รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่ได้ห้ามแก้ไขหมวดใดเลยแม้แต่หมวดเดียวนะครับ
และรัฐธรรมนูญในอดีตทุกฉบับก็ไม่เคยห้ามแก้ไขหมวดใดเลย
แม้แต่หมวดเดียวตามที่ท่านอ่านนั้นถูกต้องแล้วครับ

ซึ่งถ้าท่านอ่านในรายละเอียดไม่ได้เพียงหยิบมาบางส่วน
ส่วนท่านจะพบว่าเรานำเสนอว่าสิบข้อนั้นเป็นสิบข้อของผู้ชุมนุม
วัตถุประสงค์ของการนำเสนอนั้นเพื่อจะบอกว่าทั้งสิบข้อนั้นบางข้อสามารถนำมาพูดคุยและแก้ไขกันได้ในระบบรัฐสภาไม่จำเป็นต้องแก้ไขปัญหาโดย ลงถนนเสมอไปนี่คือวัตถุประสงค์ของชิ้นนั้นนะครับถ้าท่านอ่านโดยละเอียดนะครับ